โห แฉพิรุษหุ้นไอทีวีสกัดพิธานั่งนายก วันนี้ไทยรัฐลงพาดหัวตัวใหญ่เลย
กกไม่ใช่กรรมการ ก้าวไกล นะครับก้าวไกลฟาดมีตัวใหญ่ ค่ะ
บงการแก้รายงานไอทีวีเอกสารขัดกับคลิปประชุม โวยแผนสกัดพิธานายก ครับ
โอ้โหแล้วดูสิแบบอย่างที่บอกไงว่าพาดหัวตัวใหญ่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้เลย
เรื่องนี้เป็นเรื่องร้อนที่หลายคนก็เฝ้ารออยู่นะสรุปคือยังไงกันแน่
จะเห็นคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะเลขาพรรคก้าวไกลเนี่ยมาชี้ให้ดูไอ้ตัวเอกสาร
เมื่อวานเขาแถลงตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ใช่แต่ว่าเมื่อวานไม่เห็นเห็นแต่ตัวนะคุณพิทาเห็นแวบเดียว
คือพยายามหลีกเลี่ยงในการ ที่จะมามาพูดถึงเรื่องนี้ ใช่

คลิปวิดีโอของนายคิมสิริทวีชัยนั่นนั่งอยู่นั่งนั่งอยู่ซ้ายมือนั่นน่ะ
ประธานคณะกรรมการบริษัทในฐานะประธานที่ประชุม
ได้ตอบคำถามของนายพานุวัฒน์ขวัญยืนที่เข้าประชุม
ประธานในที่ประชุมตอบในคลิปในคลิป
บอกว่าตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใด
ต้องรอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับ
ขณะที่เอกสารการประชุมที่บันทึกออกมา
ที่คนเขาเอาไปยื่นร้องกกตกันน่ะหรือว่าออกมาที่เราเห็นกันตามสื่อน่ะ กลับตอบว่า ปัจจุบันยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุ อืม
ประสงค์ของบริษัทและมีงบการเงินและยื่นแบบภาษีกันได้

ทำไมในคลิปกับในในสรุปที่เป็นกระดาษมันไม่เหมือนกันน่ะ
ความหมายมันมันไม่เหมือนกันครับ
เมื่อวานนี้พักเก้าไกลนะครับแถลงข่าวชี้แจง
ชี้ชี้ชี้ข้อพิรุษนะครับ
คนนี้ชัยธวัฒน์ตุลาธนครับเลขาธิการพรรคก้าวไกล
เพราะในคลิปการประชุมในคิมตอบอย่างชัดเจนว่า
ตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใด
รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อน
แต่รายงานการประชุมกลับมีการแก้ไขว่าปัจจุบันบริษัท
ยังดำเนินกิจการอยู่คือทำสื่ออยู่นะ
พูดง่ายพูดให้เข้าใจ
จากนั้นนายเรืองไกรลีกิจวัฒนาก็เอาเอกสารนี้แหละ

จากนั้นในเรืองไกรก็ไปยื่นกรกตแล้วเนี่ยในนิก

กรุงเทพพักภูมิใจไทยเมื่อก่อนเขาเป็นใคร

โพสต์โพสต์โอ้โห
คือโพสต์แบบมาก่อนการอะ

สี่หมื่นสองพันหุ้นเนี่ย ใช่

สิบสี่พฤษภาแต่ประชุมผู้ถือหุ้นยี่สิบหกเมษาไง อ่า
อ้าวโพสต์ก่อนประชุม มาก่อนการครับ มาก่อนการ
เตรียมตัวประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี

หัวหน้าพักหนึ่งถือ สี่หมื่นสองพัน หุ้น นะครับ อืม
คุณชัยธวัฒน์ถามเลยแบบนี้ระวางแผนกันมาหรือเปล่า
ผมไม่ได้ถามนะฟังเลขาธิการก้าวไกลฮะ ตั้งใจและวาง
มีความตั้งใจและวางแผนไว้แต่แต่ต้นหรือไม่

แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับคำตอบที่อยากได้
รายงานการประชุมถึงเกิดถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปอีกแบบหนึ่ง
มีข้อสงสัยว่ามีการสร้างเอกสารเท็จ ย้อนหลังหรือไม่

ควรจะรีบเปิดคลิปเต็มของการประชุมผู้ถือหุ้น
เพื่อที่จะให้สังคมหายสงสัยโดยเร็วที่สุด

การแก้ไขข้อความในบันทึกรายงานการประชุมเนี่ย
ไม่น่าจะใช่ความผิดพลาดโดยบังเอิญ
รับกับเอกสารต่างที่ตกแต่งขึ้นภายหลัง
เพื่อหาช่องทางขัดขวางการจัดตั้งรัฐบาล

แต่บอกเพียงว่าประชาชนน่าจะคาดการณ์ได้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

ปรากฏว่าคือเขาลงนามบอกว่าอะไรรู้ไหมบริษัทได้รับทราบข้อมูล

ถ้าเกิดมีประเด็นอะไรที่ต้องตรวจสอบต้องดำเนินการเนี่ย
ทีนี้มันก็เลยเอ๊ะนิดนึงเอ๊ะเพราะอะไรล่ะ

ให้ก็นี่ไงให้ตรวจสอบเหมือนกับให้ตรวจสอบตัวเอง

เพราะว่าการลงนามประธานในที่ประชุมวันนั้นประชุมผู้ถือหุ้น

คุณคิมสั่งการให้คุณคิมตรวจสอบสิ่งที่คุณคิมทำไว้
ทำไมทำไมออกมาชี้แจงเลยไม่ได้เหรอ
ทำไมถึงต้องมีการคุณคิมสั่งให้ตรวจสอบคุณคิมในสิ่งที่คุณคิมทำ
มันเป็นมันเป็นขั้นตอนทางเอกสารที่จะเอาไว้เป็นหลักฐานว่ามีการสั่งให้ตรวจสอบ
เมื่อวานเขาก็รออยู่นะว่าจะมีการออกมาพูดจะมีการออกมาชี้แจงหรือเปล่า
ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูทางนักร้องอย่างคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะหน่อยค่ะ
อันนี้ก็โดนตั้งข้อสงสัยเหมือนกันเพราะอะไร
หลังจากที่คุณนิกสสภูมิใจไทยโพสต์เรื่องหุ้นไอทีวีไปใช่ไหม
หลังจากนั้นเนี่ย คุณเรืองไกรก็มีการออกมา
เท่ากับว่าคุณเรืองไกรจะรู้เรื่องเกี่ยวกับการฟื้นไอทีวีเพื่อที่จะสกัดคุณพิธาไหมอันนี้มันเป็นสิ่งที่สังคม
คำถามนะ แล้วถามคุณเรืองไกรคุณเรืองไกรก็ไม่ได้บอกตรงๆแต่คุณเรืองไกรบอกว่าก็ไปฟ้องเลย
แล้วท้าบอกด้วยนะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชี้ช่องให้ไปตรวจสอบเท่านั้นเอง อืม
แล้วเรื่องคลิปเสียงการประชุมผู้ถือหุ้นมันไม่ตรงกับเอกสาร
อันนี้คุณเรืองไกรบอกว่านี่มันคือกะพีนี่มันไม่ใช่แก่น
มันไม่ได้เกี่ยวกับคำร้องที่ยื่นต่อกรกตไงเพราะว่าคุณเรืองไกรเขาร้องไปสองประเด็น
คุณผู้ชมต้องฟังน้ำแข็งดีๆนะว่าโอ้โหคุณเรืองไกรเนี่ยเมื่อวานนี้ออกมาตอบโต้แบบว่า
ตอบโต้แบบแบบไม่กลัวไม่ กลัวแล้วไปต่อแล้วแบบว่าท้าเลยนะ บอกไปหานักกฎหมายดีๆมาสู้ไปใช่ อืม
เพราะอะไรอะเพราะอะไรที่ไอ้ร้องร้องไปเนี่ยสองประเด็นหนึ่งเลยนะขอให้กกตตรวจสอบ
ไอทีวีเนี่ยยังดำเนินกิจการสื่ออยู่หรือไม่ แล้วอย่าง
หนึ่งในคำร้องไม่ได้ใช้รายงานการประชุมผู้ถือหุ้น
ไงอันนี้คุณเรืองไกรจะบอกดังนั้นเอกสารที่ออกมา
ว่าจะเป็นเอกสารหรือคลิปการประชุม มัน มันยังไง เสริม
ตรงนี้นิดนึงค่ะคือคุณเรืองไกรเนี่ยพูดประมาณว่าก็
ในเมื่อยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรโอเคล่ะคนก็ชื่อเขา
รู้กันว่าไอทีวีน่ะหยุดทำสื่อมาจะยี่สิบปีแล้วนะ
ผมไม่ เชื่อว่า คุณ เกรียงศักดิ์ ก็ของแต่ว่า ก็เจตนารมณ์ แรกไง ก็คุณเป็นสื่อน่ะอืม
ทุกวันนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงก็คือเป็นสื่ออยู่หรือเปล่าใช่
คุณเรืองไกรก็จะบอกว่าเป็นสื่ออยู่ไง เมื่อวานนี้ เออ
ให้ความเห็น ว่ากระบวนการยุติธรรมศาลน่ะ อืม
เขายึดและพิจารณาตามเอกสารที่มาจากราชการนะจ๊ะ อืม
คืออะไรอะเบิร์ตก็คือว่าถ้าเอกสารราชการยืนยันยังไงเนี่ย
สารท่านเอาอันนั้นเป็นหลักนะ สารท่านเอาอันนั้นเป็นหลักนะ ค่ะ
คือกำลังจะบอกว่าไอ้บันทึกการประชุมมันไม่ได้ อ่า ไอ้คลิปเนี้ย
มันไม่ใช่เอกสารทางราชการ ถูกต้อง
รวมถึงบันทึกการประชุมด้วย ยังไงล่ะน้ำแข็ง
เออเรื่องนี้ต้องตามกันยาวๆคุณผู้ชม ครับ โอ้โหแม่นะฮะ
ลึกลับซับ ซ้อนนึกว่าดูหนังอยู่ ใช่ แต่อย่างตอนนี้
ก็จะมีฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับบรรดานักร้องนะ
อย่างทนายอันน่ะ เห็น ข่าวใช่ไหมทนาย อันเองก็ไป อ่า ครับอ๋อ
ยื่นคำร้องต่อกกตให้ตรวจสอบการทำงานของ นายเรืองไกรด้วย ค่ะ อื
ว่าเป็นการแจ้งข้อความอันเท็จหรือเปล่า
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคนนี้ผู้ชายตัวใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
คุณนิกแสงสุรินาวิน นี่คุณต่ายสิริวัลไปคุยด้วยเลย
คุยด้วยเลยครับก็สงสัยกันอยู่ว่าคุณนิกถามตรงนะ
รู้เห็นกับการที่คุณเรืองไกรไปยื่นเรื่องให้ตรวจสอบคุณพิธาหรือเปล่า
คือเพราะว่ามันจุดประเด็นมาตั้งแต่โพสต์วันที่ ยี่สิบสี่ เมษาที่ผ่านมาแล้วใช่ไหม
ตอนประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวี คุณนิกอยู่ด้วยใช่ไหม

คุณนิกยอมรับว่าใช้มือถือล็อกอินเข้าประชุมสามัญผู้ถือหุ้น
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แทนนายพานุวัฒน์ขวัญยืนนะ

ทั้งที่คุณนิกโอนหุ้นให้คุณพานุวัฒน์ไปแล้วนะ

แต่ใช้มือถือตัวเองล็อกอินไปประชุมด้วย
แล้วนายพานุวัฒน์ก็ร่วมนั่งฟังอยู่ในวันในวันนั้นข้างๆคุณนิกด้วยนะ อ๋อ

คุณนิกยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลัง
แล้วก็ตนเองเนี่ยไม่ได้บงการคุณพานุวัฒน์นะ

คุณพานุวัฒน์เนี่ยก็เป็นรุ่นน้องสมัยเรียนที่ต่างประเทศ
ก็มีการแนะนำช่องทางลงทุน
คุณนิกก็เลยขายหุ้นไอทีวีให้กับนายพานุวัฒน์

และในคลิปนั้นเป็นครั้งแรกที่นายพานุวัฒน์ไปประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวี
ก็เหรอแปลว่าคุณนิกไม่ได้บอกให้คุณพานุวัฒน์ถามคำถามเหรอ?
ว่าตอนนี้ไอทีวียังทำหน้าที่แบบเป็นสื่ออยู่ไหม
ไม่ใช่ใช่ไหมคุณพานุวัฒน์ถามเองเหรอ?
คุณนิกบอกว่าก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับการดำเนินกิจการของไอทีวี

เออไม่ได้เป็นนอมินีให้ใครอืม
ส่วนเรื่องของนายเรืองไกรเนี่ย ว่ารู้จักหรือเปล่า

คุณนิกยืนยันว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว

ไม่รู้ด้วยว่าคุณเรืองไกรได้ข้อมูลหุ้นไอทีวีของนายพิธามาจากใคร

เพราะรหัสที่เข้าไปดูรายชื่อผู้ถือหุ้นก็เป็นคนละรหัสกันแล้วครับ อ๋อ

แล้วคุณนิกก็ขอโทษทางพักภูมิใจไทยด้วยนะ

ที่ทำให้ชื่อเสียงได้รับผลกระทบครับ
ขณะเดียวกันเรื่องนี้เนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยตลทนะ
ก็มีหน้าที่กำกับดูแลการเปิดเผยข้อมูลของบริษัทจดทะเบียน
ก็จะเข้าไปตรวจสอบข้อมูลในเรื่องนี้ด้วย

โดยการเปิดเผยข้อมูลของบริษัทจดทะเบียนนั้น
ก็มีกฎหมายเกี่ยวกับพรบหลักทรัพย์ควบคุมดูแลอยู่แล้ว
หากว่าข้อมูลไม่ตรงกันอย่างตั้งใจ
จะถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายครับ

ในคลิปวิดีโอตอนประชุมผู้ถือหุ้นค่ะ
กับที่เป็นบันทึกการประชุม
มันไม่ตรงกันไม่สอดคล้องกันแบบนี้

เรื่องนี้อาจจะใหญ่โตกว่าเรื่องการเมืองนะ
มันจะเป็นเรื่องของบริษัทด้วยครับ
ที่สำคัญตอนนี้คนอยากให้

ออกมาชี้แจงหน่อยถ้าเป็นหัวหน้าพรรคก็จะดี

คุณนี้เขาแถลงข่าวแล้วนี่

เขาทำเองนะครับแต่คุณเรืองไกรนี่เขาไม่หยุดนะ

รออะไรรอให้กรกตรับรองก่อน
แล้วคราวนี้จะไปยื่นสารรัฐธรรมนูล
โอ้โหไปกันใหญ่แล้ว